ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีคนร้ายสองคนสวมโม่งค่ะ
ปิดบังใบหน้าแล้วก็บุกไปใช้อาวุธปืนเนี่ย
ยิงกระหน่ำหนุ่มวัยสามสิบเก้าปีที่ทำสวนทุเรียน
เสียชีวิตคาบ้านพักเลยนะคะขณะที่เขานั่งดูโทรทัศน์อยู่กับลูกเลี้ยง
ภรรยาเขาก็คาดว่าปมปัญหาน่าจะเกิดจากมีการขัดแย้งกัน
ในเรื่องที่ดินสวนทุเรียนกับเครือญาติติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันต่อค่ะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุยเข้าตรวจสอบเหตุ
คนถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านพักภายในซอยโรงแก๊ส
หมู่หนึ่งตำบลตลิ่งงามอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูง
พบศพนายเจริญเกิดอ่วมอายุสามสิบเก้าปี
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดภายในห้องนอน
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดบริเวณไหล่ขวาหนึ่งนัด

เจ้าหน้าที่ยังพบหัวกระสุนไม่ทราบขนาด

จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและส่งศพชนะสูตรอย่างละเอียด

บ้านหลังนี้นะครับก็คือบ้านที่ผู้เสียชีวิตกับลูกชาย
กำลังนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ในช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกา
การใช้อาวุธปืนนะครับยิงผ่านหน้าลูกชายวัยสิบแปดปีนะครับ

จนทำให้กระสุนเนี่ยฝังร่างของผู้เสียชีวิต
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับ
ลูกเลี้ยงวัยสิบแปดปีของนายเจริญ

ขณะเกิดเหตุนั่งดูทีวีอยู่บนเตียงนอน
นายเจริญผู้เป็นพ่อนั่งอยู่บนพื้นห้อง
ส่วนแม่ออกไปทำธุระนอกบ้าน

ไอ้โม่งปิดบังใบหน้าบุกเข้ามาในบ้าน

ห่างจากผู้เสียชีวิตประมาณหนึ่งเมตร

เจาะเข้าไปที่หน้าของลูกชายของผู้ตาย

กระหน่ำยิงนายเจริญอีก สามถึงสี่ นัด

ก็เดินหนีออกจากบ้านไปอย่างใจเย็น

แต่ประตูบ้านคือปิดไว้กันยุงเข้า

คือเขานั่งเขาก็เห็นเรานั่งอยู่ ด้วย ครับ
แล้วก็ข้ามประตูแล้วเอาปืนจ่อหน้าผม
แล้วก็ไม่พูดเงียบ

เราเราเห็นชัดเราพอจะจำได้ไหมว่า
มันเหมือนคนรู้จักเราไหม

แต่มาอยู่กินกับนางสาวสุริวัลรอดสกุลอายุสามสิบแปดปี
ภรรยาชาวเกาะสมุยที่มีลูกติดจากสามีเก่าสองคน

ที่ผ่านมาช่วยภรรยาทำสวนทุเรียนบนเขาป้อม
ซึ่งเป็นที่ดินของตระกูลครอบครัวฝ่ายภรรยา
หลังเกิดเหตุนางสาวสุริวัลภรรยาของผู้เสียชีวิต
เชื่อว่าน่าจะมาจากปมขัดแย้งสวนทุเรียนกับเครือญาติ
ซึ่งช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
เคยมีคนมายิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่อยู่ข้างบ้านมาแล้วครั้งหนึ่ง
มันไม่มีหลักฐานหนูคุยกับร้อยเวรคนหนึ่งตลอดพี่หนูไม่ไหว
เขาเอาปืนก่อนหน้านั้นก็มีคู่กรณีคือเอาปืนมาส่องหนู คือ จ่อ จ่อ
ประมาณว่าขับรถสวนกัน มีปัญหากันอยู่ เรื่องที่ดินนี่แหละ แล้วก็เรื่อง เล็กๆน้อยๆอะไร
มาแบบมันยาวเรื่องมันยาวมันไตรภาคมากตั้งแต่สมัยแม่หนูนู่นนี่นั่นคือไตรภาค
มากๆแม่ไปอยู่กับหนูหนูดูแลจนแม่เสียแล้วหนูมีลูกสองคน แม่ให้หนูสิบให้นี่สิบ คือสองคนสิบไร่
สองคนหลานสองคนคือยี่สิบไร่พี่สาวหนูก็อีกสิบไร่เป็นสามสิบสามคน นางสาวสุริวัลบอกอีกว่านับตั้งแต่เกิดเหตุจน
ถึงขณะนี้ยังไม่ได้เห็นหน้าสามีเป็นครั้งสุดท้าย และยอมรับว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะที่ผ่านมาสามีก็ช่วยทำมาหากินตลอดและไม่ค่อยสูงสิงกับใคร ที่สำคัญช่วยดูแลลูกชายของนางสาวสุริวัล กับสามีเก่าเป็นอย่างดีแม้ไม่ใช่ลูกแท้ๆของนายเจริญก็ตาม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
คัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาอย่างละเอียดหากพบบุคคลต้องสงสัยให้รีบแจ้งทันที
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน